เราอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ชมภาพวินาทีสุดซึ้งค่ะ ของคู่ สามีภรรยาคุณแมทธิวแล้วก็ลิเดียนะคะโอ๊ ย ค่ะ
วินาทีที่เขาได้สวมกอดลูกๆของเขานะคะดีแลนกับน้องเดมี่เนี่ยหลังจากที่ไม่เจอหน้ากันเลยมานานกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ พอ Hello, Dylan. ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ We miss you so much, Dylan.
เชื่อว่าหลายคนค่ะเห็นภาพนี้น้ำตามคลอไปด้วยเลยนะที่ฉันได้ดูคลิปเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ
น้ำตาแอบไหลมาเบาๆเหมือนกันนะ ดูสิดูสิตายละ
หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะต้องห่างจากลูกนานๆเป็นเดือนนะคงแบบเนี่ยคิดถึงสุดหัวใจเลย
คลิปนี้ค่ะนอกจากจะเป็นภาพวินาทีที่ได้กลับมาก่อนลูกแล้วนะคะ
ทั้งคู่ค่ะก็ตั้งใจใช้เพลงรักของพี่ปุ๊อัญชลีนั่นแหละเป็นสื่อแทนความขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนทุกๆโรงพยาบาลทุกๆสถาบันที่ช่วยต่อลมหายใจให้กับทั้งคู่ค่ะจนหายดีแล้วก็ได้กลับบ้านมาหาครอบครัวในที่สุดนะคะ
ให้รู้ได้ไหม
ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งใด จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ที่ฉันได้เจอเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ

Thank you, doctor. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ

ขนาดย่อมประยุกต์ห้องน้ำเป็นห้องบันทึกเสียงเฉพาะกิจค่ะ
แต่ก็เพลงออกมาเพราะซึ้งมันร้องออกมาจากใจ
ใช่ใช่เป็นแบบเป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้ว
ต้องบอกว่าซึ้งมากนะคะน้ำตาคลอเลยทีเดียว
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะคุณผู้ชม
ที่เราได้ฟังข่าวนี้ว่าพี่แมททิวกับพี่ลิเดียเนี่ย
เขาหายจากโรคโควิดสิบเก้าแล้วกลับมารักษาตัวที่บ้าน
แล้วก็ได้มีภาพสวมกอดลูกแบบนี้
ต้องบอกว่าหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์